ที่จังหวัดยะโสธรครับคุณผู้ชมครับ

ไปเสพยามาไปดื่มเหล้ามาทั้งคืน
เช้ามาแม่ขอห้าร้อยดิ
จะไปดื่มเหล้าต่อจะเอาเงินไปดื่มเหล้าต่อ

แม่นบ่เจอแบบนี้เนาะ เอออีหลีนี่ บ่เหลือดอกเฮือนคู่หน่อย ใน

เห็นสภาพไฟไหม้แล้วคุณวรพรโอ้โหเลยเมื่อกี้
นะครับยังไม่พอครับคุณผู้ชมครับชาวบ้านบอกว่า
ลูกชายเนี่ยนะลูกชายเจ้าของบ้านเนี่ย
ออกมายืนไฟมายืนดูไฟไหม้แล้วก็หัวเราะร่วน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ครับที่บ้านหลังนี้นะครับ
ที่บ้านหนองคูตะบนหนองคูอำเภอเมืองยะโสธรฮะ
ไฟไหม้รุนแรงมากดูสิครับ
ท่ามกลางความตื่นตกใจของชาวบ้าน
แล้วก็แถวนั้นมันเป็นชุมชนบ้านปลูกติดกันติดกันติดกัน

ดับเพลิงมาใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงไฟจึงสงบ
ผู้ก่อเหตุคือนายเมธีขันเงินอายุสามสิบเก้าปี

เมธียืดอกยอมรับเลยนะ
บอกติดเหล้ากับติดยาบ้าจริง นะฮะ
ไม่ได้แค้นเคืองอะไรแม่ล่ะที่ทำไปเมาเมาล้วน
เขายังไม่รู้ตัวเลยเนี่ย ยังยิ้ม อยู่เลยอะ อ่า นี่ฮะจุดไฟเผาบ้านเล่นเล่นเอง

พอถามว่าอ้าว บ้านพังหมดแล้วแล้วจะไปอยู่ไหน
เมธีอยู่วัดนี่ครับ

บ้านหลังนี้เนี่ยนายเมธีอยู่กับป้าผ่องศรีก็คือแม่นะฮะ
แล้วหลานคนหนึ่ง เมธีติดเหล้าติดยาบ้าคุณผู้ชม
ขอเงินแม่ซื้อเหล้าไม่ได้ชอบอารวาส
เสียงดังโวยวายทำลายข้าวของตามสูตร
เมื่อคืนเมธีเนี่ยออกไปดื่มเหล้ากับเพื่อน
หายไปทั้งคืนกลับมาตอนเช้าเมาเพียบ
แม่เหล้าหมดขอตังค์ห้าร้อย
แม่ก็เลยตัดรำคาญบอกเดี๋ยวออกไปกดเงินให้นะ
แล้วแม่หนีไปทำงานโอ้โหสงสารคุณแม่ดู
โอ้ นะครับสายสายเพื่อนบ้านมาโทรบอก
โอ๊ย นะป้าผ่องศรี บ้านลูกเผาหมดแล้วนะ
นะครับ ฟังแม่หน่อยฮะ เกี่ยวของกับยาเสพติดว่าแม่เสพยายังบ่ ก็มีส่วน
มีส่วน ส่วนค่ะแกคันบ่ยอมรับก็อยากดัดนิสัยคนขอให้เฮ็ดได้เพื่อความสุขของไอ้ไทบ้านเฮา เพิ่นผู้อยู่ใกล้เพิ่นก็สิเดือดร้อนนำ รำคาญ ครับ อืม แกอาละวาดบ่อยบ่แม่
ผ่านมา ก็ธรรมดาส่วนมากจะขอเงินนี่แหละให้เงินไปแล้วก็แล้ว อ่า

นี่ค่ะ ผลพวงของยาเสพติด